ยังคงอยู่ที่วัดครับแต่ว่าวัดนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับ ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจเวลาเข้าวัดนี้
จากว่าจะมีผู้ชายบางคนเหมือนดมกาวเดินตามผู้หญิง
แล้วบางครั้งเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาทำก็คือโชว์อวัยวะเพศ
ล่าสุดครับเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ฮะ
ภาพเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งครับมาทำบุญที่วัด
ในพื้นที่ตัวเมืองนนทบุรีครับแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายเนี่ย
เดินตามตลอดเลยครับ ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เหรอ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยเคยรีดไถเงินคนที่มาทำบุญวัดด้วย
บางครั้งถ้าเจอผู้หญิงผ่านมาสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นทำก็คือ
โชว์อนาจารย์โชว์ของลับนี่ฮะเดินเดินเดินมาแบบนี้

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสภเมืองนนท์ครับ
เข้าควบคุมตัวนายไพโรธอายุ สี่สิบแปด ปีครับ
นายไพโรธเนี่ยค้นในตัวเนี่ยเจอขวดกาวหนึ่งขวด
ผู้ชายลายสก๊อตใส่เสื้อลายสก๊อตคนนี้นะฮะนายไพโรธ
จากนั้นไปคุมตัวอีกคนหนึ่งชื่อว่าเฉลิมเกียรติอายุ สามสิบสาม ปีครับ
นายเฉลิมเกียรติเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะใส่เสื้อสีขาว
ตรวจค้นเนี่ยพบมีดยาวสี่นิ้วอะฮะ
แล้วมีอาวุธปืนปลอมลูกกระสุนปืนแก๊ปและถุงกาวอีกหนึ่งถุงด้วย
นี่คือของกลางที่ค้นเจอครับคุณดูสิครับ
แล้วจะพกมีดอะไรอย่างนี้เขาทำไมอะ
อืม นายไพโรธคนที่เป็นใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ยบอกว่า
เขาเนี่ยอยู่บ้านญาติหลังวัดนั่นเอง
ว่างก็จะมาช่วยงานวัดโดยการโบกรถ
สินน้ำใจค่าตอบแทนครั้งละห้าบาทสิบบาท

แล้วเจ้าตัวบอกด้วยนะฮะเขาป่วยจิตเวทนะ

ยืนยันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

เดินไปที่เห็นในวงจรปิดเขาเดินไปทำธุระเขาอ้างแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าทางวัดมีหลักฐานวงจรปิด
เห็นผู้ชายสองคนนี้ทำท่าทำทางคล้ายกับดมกาวอยู่ข้างวัด
เขาก็เลยเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช่หรือเปล่าล่ะ
แม้คุณจะปฏิเสธว่าไม่ได้เสพยาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวก็ตาม
เจ้าอาวาสวัดครับบอกว่าคนที่ก่อเหตุ
เหมือนมีภาวะทางจิตไม่ปกติ
ก็กลัวจะเป็นอันตรายกับคนที่มาทำบุญที่วัด
ที่ผ่านมานั้นว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะฮะ

รอบนี้เลยต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจัดการครับ
ไม่ควรตามโยม